นับถอยหลังเหลือเวลาอีกสักเดือนกว่าเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งชาวไทยที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนี่ย
จะใช้สิทธิ์ได้ไปลงคะแนนเสียงกัน

ว่าใครมีสิทธิ์และไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
ติดตามได้จากคู่มือไทยรัฐเลือกตั้ง หกสอง ค่ะ ครับ
ตามกฎหมายเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
กำหนดไว้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องมีสัญชาติไทย
ถ้าบุคคลใดได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ

ซึ่งถ้าเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ใครที่เกิดก่อน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ก็ถือเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

แต่หากเป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช
อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง

หรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย
วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ
ถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้
เนื่องจากมีเหตุผลอันสมควร
จะต้องแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ต่อบุคคลซึ่งคณะกรรมการแต่งตั้งไว้ในแต่ละเขตเลือกตั้ง
ภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้ง
หรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้ง
หากไม่แจ้งก็จะถูกจำกัดสิทธิ์ต่างๆ
เช่นยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสอสอ
สมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านเป็นเวลาสองปี